อีกหนึ่งเรื่องต้องเล่าให้ฟังแล้วก็ด้วยความเป็นห่วง
คุณผู้ชายที่มีอายุสูงวัยแล้ว
อายุเจ็ดสิบเจ็ดเรียกว่าเป็นคุณตาก็ได้เหมือนกันเนอะ
เขาพาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคู่ขาของเขาอายุห่างกันสามสิบปี
ผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดพาไปเข้าม่านรูด

พอทำกิจต่างเสร็จปุ๊บ
ตายคาอกผู้หญิงเลยครับหัวใจวายช็อกไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดที่โรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งครับ

ก็ไปพบศพของคุณตาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ชื่อว่านายไมตรีเผชิญรัฐนะฮะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องพัก

ผู้ตายเนี่ยพาผู้หญิงคนหนึ่งมาเปิดห้องพักตอนเก้าโมงครึ่งนะฮะ
ชั่วโมงต่อมาอ้าวไปพบศพอยู่ในห้องซะแล้วนะครับ
ก็เลยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบแล้วก็นำร่างเนี่ย
ไปส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นคู่ขาน่ะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีขออนุญาตเบอร์ใบหน้าไว้นะครับ
ขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันอยู่จนเสร็จปุ๊บเนี่ย
ผู้ตายก็เหมือนแบบเหมือนช็อกนะฮะ
เออแล้วก็หมดสติแล้วก็สลบไปเลยครับนะฮะตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่า
ผู้ตายน่าจะกินยาโดปเพื่อเป็นการเพิ่มพลังทางเพศเพราะว่าก็อายุเยอะแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะแล้วก็มีอาการแบบช็อกหัวใจวายไปนะฮะ
แล้วก็จะมีการนำผู้หญิงชาวอาขาคนนี้ไปสอบสวนอีกครั้งนะฮะ
ทั้งนี้ทั้งผู้ตายแล้วก็คู่ขาดนั้นก็เป็นชาวอาขาทั้งคู่แหละนะฮะ
ต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวแล้วเหมือนกันแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าแล้วอีกครอบครัวของแต่ละฝั่งนั้นจะจะเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้ก็เป็นข่าวที่นำมาเล่าเพื่อเตือนสำหรับคนที่สูงอายุแล้วนะครับ